ดูความเคลื่อนไหวของกรกตกันหน่อยนะคะ

วันนี้มีการโพสต์เฟซบุ๊คส่วนตัวนะคะ
คือพยายามที่จะบอกว่าการเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ย
กรกตคือจัดทำอย่างโปร่งใสนะ
แต่มีความพยายามที่จะกล่าวหากรกตนะคะ
โดยเฉพาะเรื่องของการกล่าวหาเนี่ยส่วนใหญ่ก็มาจากสื่อโซเชียลนั้นแหละ
อะไรที่เป็นข้อกังขาหรือข้อข้องใจก่อนหน้านี้
กรกตก็พยายามที่จะตอบคำถามแล้วก็ตอบได้ทุกคำถามด้วยนะคะ
คนที่โพสต์ก็คือนายแสวงบุญมีรองเลขาธิการกรกต.
มีการโพสต์ข้อความลงในเฟซบุ๊คส่วนตัว

มีพยายามของคนบางกลุ่มที่ต้องการจะกล่าวหาว่า
กรกตจัดการเลือกตั้งไม่เป็นธรรม

จัดการเลือกตั้งไม่โปร่งใสทั้งก่อนระหว่างและหลังการเลือกตั้ง
แต่ข้อสงสัยแล้วก็ข้อกล่าวหาทั้งหมด
กรกตก็สามารถชี้แจงที่มาที่ไปได้ทุกเรื่อง
และส่วนมากเป็นการกล่าวหาในโซเชียล
ซึ่งหากเป็นจริงไปตามข้อกล่าวหาทั้งหมด
กรกตเขาบอกว่าเขาคงไม่อยู่แล้ว

ทีนี้มาดูอดีตกรกตกันหน่อยนะคะคุณสมชัยศรีสุธิยากร
วันนี้กลายเป็นสมาชิกพักประชาธิปัตย์ไปแล้วนะคะ
วันนี้ออกมาอธิบายวิธีคิดคำนวณสอสอแบบบัญชีราย
ชื่อบอกว่าการคิดคำนวณนี้ต้องใช้ทักษะนะ
ทั้งเรื่องของนิติศาสตร์คณิตศาสตร์
พร้อมกับนำรัฐธรรมนูล
ฉบับปี สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา เก้าสิบเอ็ด และกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญ
ว่าด้วยการเลือกตั้งสส มาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบแปด มาประกอบกัน
หากกรกตใช้สูตรคำนวณผิด
จะถือว่าบกพร่องในการปฏิบัติหน้าที่หากผิดพลาดโดยตั้งใจกกตจะต้องมี
การพิจารณาตัวเอง การคำนวณผิดไม่ส่งผลให้การเลือกตั้งเป็นโมฆะอันนี้คุณสมชัยบอกนะคะ
ส่วนข้อเสนอที่บอกว่าส่งให้สารรัฐธรรมนูลตีความ
อันนี้คุณสมชัยบอกว่าจะต้องเกิดข้อขัดแย้ง
ระหว่างหน่วยงานราชการเสียก่อน
จึงจะสามารถส่งให้สารรัฐธรรมนูลตีความได้
จนถึงขณะนี้คุณสมชัยเชื่อว่า
ยากที่จะส่งให้สารรัฐธรรมนูลตีความ
มาดูอีกหนึ่งกรณีนะคะหลังจากที่
ดเว้นจากการใช้กระบวนการยุติธรรมทางอาญาอย่างมิชอบ
เพื่อปิดปากฝ่ายตรงข้ามทางการเมือง
จากกรณีตั้งข้อกล่าวหากับนายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจ

เรื่องนี้เองค่ะพันเอกหญิงสิริจันทร์งาทองรองโฆษกคสชนะคะ
ออกมาเคลื่อนไหวก็คือออกมาพูดว่า
เพราะการดำเนินคดีตามกฎหมาย
กติกาสังคมไม่ใช่เป็นการไปปิดปากใคร
แล้วก็ยืนยันว่าผู้ถูกกล่าวหาก็คือคุณธนทรได้รับสิทธิ์
ตามกระบวนการยุติธรรมตามปกติเลย
แม้ว่าจะต้องไปขึ้นสารทหารก็ตามนะคะ
นอกจากนี้ได้รับสิทธิคุ้มครองตามหลักกฎหมาย
ไม่แตกต่างจากการดำเนินคดีบุคคลอื่นๆค่ะ